แล้วผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยจะหนักมากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

แล้วจะเกิดกับเรื่องของปัญหาทางด้านของเศรษฐกิจถดถอย
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของอังกฤษเอง
การลงทุนเนี่ยมันจะมีภาพของการหยุดชะงัก
เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ในส่วนของอังกฤษเอง
นักธุรกิจเองหรือผู้ที่จะซื้อบ้านหรือซื้อรถหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยการตัดสินใจเนี่ยมันหยุดชะงักหมด
นั่นหมายความว่าจะเกิดกระบวนการในเรื่องของการโยกย้ายศูนย์การทางด้านการเงิน
จากตลาดการเงินที่ลอนดอน อาจจะโยกย้ายไปอยู่ที่ตลาดการเงินที่แฟรงก์เฟิร์ตหรือเยอรมันนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับภาษีการนำเข้าส่งออก
แล้วก็ จำนวนของการ โคต้านะครับในการรับ คนทำงานต่างๆ
ต้องเปลี่ยนแปลงหมดกฎระเบียบต่างหลายอย่าง
ซึ่งอังกฤษเองอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวถึง สองถึงสาม ปี
ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะมีสมาชิกในกลุ่มของยูโรบางส่วน อาจจะตัดสินใจออกก็ได้นะ
ถ้าอังกฤษออกไปแล้วปีสองปีแล้วสภาพของเขาดีขึ้น
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ประชากรในยุโรปเองเนี่ย มีปัญหากับ ในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้ว

ไปอุ้มในส่วนของผู้อพยพนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน
ความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยกลับมาเป็นสิ่ง
ที่ทำให้คนในยุโรปเนี่ยเริ่มหวาดระแวง
นะครับแต่นี้อังกฤษเองถ้าออกไปแน่นอนครับในระยะสั้น
อาจจะมีผลกระทบกับในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงิน ปอนด์
อัตราแลกเปลี่ยนเงินยูโรเมื่อเทียบกับเงินสกุลบาท
เทียบกับเงินสกุล ยู เอส แล้วก็สกุลอื่นๆ
เงินเหล่านี้มีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราดูในส่วนของตัว ผลกระทบ
หลังจากนี้ไปในปีถัดไปเนี่ยจะไปซ้ำเติม
นะครับเพราะว่าถ้ายุโรปอ่อนตัวลงเศรษฐกิจอ่อนตัวลง
อังกฤษเศรษฐกิจอ่อนตัวลงจะยิ่งซ้ำเติม
เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ของโลกมันอยู่ในช่วงของเปราะบาง
ถ้าไปซ้ำเติมอย่างนั้นเนี่ยอาจจะขยายวงกว้างได้
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผล วิเคราะห์นะครับของมอร์แกนสแตนลีย์เองเนี่ย
ก็บ่งชี้นะครับว่าถ้าอังกฤษ นะครับออกจากการเป็นสมาชิกของยุโรปเนี่ย
ผลกระทบในปีถัดไปเนี่ยจะกระจายตัวมากขึ้น
แต่นี้ถ้ามาดูผลกระทบกับประเทศไทยก็ต้องบอกว่า
ไทยเนี่ยเรามีการส่งออก โดยตรงไปในฝั่งของกลุ่มยุโรปเนี่ยนะครับประมาณ
สัก สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนเราก็ถูกกระทบในระดับหนึ่งนะครับครับ
แต่ว่าคงไม่ได้เป็นลักษณะของผลกระทบที่รุนแรงมาก

ในขณะเดียวกันผมคิดว่าผู้ประกอบการในประเทศไทย
โดยเฉพาะผู้ส่งออกเองเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวครับว่าเอ๊ะเราจะ มองหาตลาดใหม่ๆเพื่อมาชดเชยในส่วนที่กำลังซื้อที่หดหายไปบ้างจากในส่วนของยุโรปอย่างไร นะครับในขณะเดียวกันผมคิดว่า ครับ
การทำงานของรัฐบาลไทยเองตอนนี้เนี่ยเราก็พยายาม
ที่จะผลักดันมาตรการต่างๆออกมาอยู่แล้วนะครับ
ฉะนั้นผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ย
อาจจะอยู่ในระดับที่ไม่มากนัก
ตัวเลขที่บัวหลวงเราประเมินไว้เนี่ย
ยังน่าจะขยายตัวในแต่ประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์
อัตราดอกเบี้ยคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ
เรายังคงอยู่ในภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้ไปสักระยะหนึ่ง นะครับ ฮะ
ผลกระทบกับตลาดการเงินตลาดหุ้นล่ะเป็นอย่างไร
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตลาดทุนเองเนี่ย
ถ้าอังกฤษออกจากยุโรปตลาดหุ้นอาจจะมีการปรับตัวลง
ซึ่งเราคาดว่าอาจจะอยู่ในระดับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับครับ
นักลงทุนไทยควรจะไปช้อนซื้อหุ้นกลุ่มที่อาจจะมีผลกระทบเก็บเอาไว้ไหมครับตอนนี้
ก็ต้องบอกว่า หุ้นที่ปรับตัวลง กลุ่มที่อาจจะโดนแรงกระแทกมากหน่อย
ถ้าอังกฤษออกจากยุโรปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับน้ำมัน
เพราะว่า เมื่อ สังคมโลกมองว่าเศรษฐกิจของยุโรปจะมีการอ่อนตัวลง
แล้วอาจจะมีผลกระทบในวงกว้างต่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยน้ำมันราคาน้ำมันอาจจะถูกปรับตัวลง
ครับครับ นะครับ ปรับตัวลงมาในระดับหนึ่งช้อนซื้อได้ไหมผมคิดว่าก็น่าจะได้นะครับ
หุ้นตัวใหญ่ๆนะครับในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมี downside ประมาณสัก ห้า
ครับครับวันนี้ขอบคุณคุณชัยพรมากนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ยินดีครับ

แต่ว่าถ้าหุ้นก็ถ้าเกิดว่ามันลงไปแล้ว

ต้องรอติดตามเรื่องของการลงประชามติอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ